หมดนะคะเออเดี๋ยวนะฝั่งพี่เบิร์ดใครอะดูเหมือนฝรั่งเลย เอาแม่น้ำหนึ่ง เฮ้ย แม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่ง Lady Lady number one ใช่เหรอ Lady number one นะคะเออเออ เออ First Water ใช่ ผมทองเชียว เขาไปทำผมใหม่เหรอ จำไม่ได้เนี่ย อันนี้เจ๊เจ๊เดิง อันนี้เจ๊ฟองเบียร์ปังปุริเย่ไม่ไหวแล้วมาหลายงวดเหลือเกินนะคะไปดูแม่น้ำหนึ่งกันก่อน
แม่น้ำหนึ่งก่อนหน้านี้ปล่อยของมาต่อเนื่องเลยนะคะ อันนี้ก่อนหน้านี้ปล่อยมานี่ฟันอะไรฟันบนฟันล่างไม่รู้เลขศูนย์ ฮะ ครับ อะไรอะ อ๋อ
ฟันเน้นนั่นแหละค่ะฟันแท้ฟันน้ำนมแล้วแต่เลยนะคะ
อันนี้คือของที่ปล่อยก่อนหน้านี้แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาไปที่วัดที่ วัดจุลามณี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

ก่อนหน้านี้นี่ให้มาโดนเต็มๆหลายงวดแล้วนะคะทีนี้แฟนคลับก็จ้องกันจ้องตาแตกใช้คำนี้นะคะรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเห็นไหมแปดเด่น เออแปด มันตรง กันล่ะ

เด่นว่าหมัดเดียวเจ๊ฟองเบียร์

มาดูนี่ดีกว่าของเขาแน่นอนจริง
หมอไก่หมอไก่พอพาคินี
คนนี้ก็ของมันต้องมีนะคะเห็นหมาแปดก็มาด้วย
เห็นไหมเนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าจอเลยนะคะ

ยังไงก็ขอให้หาซื้อให้ได้นะ ค่ะ อันนี้สำคัญ
กว่าอันนี้สำคัญกว่าต้องหาซื้อให้ได้นะคะ